หนุ่มอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะไปเสพยาเสพติด

คลั่งแล้วเขาทำไงระบายความคลั่งค่ะ
คุณผู้ชมด้วยการจุดไฟเผาบ้านตัวเองนะคะ
หลังจากนั้นลุงเจ้าของบ้านเนี่ย
มีศักดิ์เป็นลุงของเขานะเข้ามาพยายามที่จะห้ามปลาม
พยายามที่จะดับไฟสุดท้ายก็โดนต่อยปากแตกด้วยนะคะ
เพราะดีว่าเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมา
สกัดเพลิงไว้ได้ทันจนทำให้ไฟเนี่ย
มันไม่ลุกลามบานปลายไปกระทั่งไปเผาบ้านของคนอื่นด้วย
ตำรวจภูทรเมืองบุรีรำค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ผู้ชายคลุ้มคลั่งจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
จุดเกิดเหตุก็คือในพื้นที่หมู่บ้านชุมทองตะบนชุมเห็ด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวแล้วก็มีทีมอาสากู้ภัย
ก็ต้องใช้เวลาสักประมาณกว่าครึ่งชั่วโมง

ทีนี้จากการตรวจสอบข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน
พบว่าถูกเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดค่ะ
เราไปสอบถามนายนโรงชัยยอดดีอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของบ้าน
ก็มีอาชีพเก็บของเก่าขายแล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงของคนก่อเหตุด้วย
บอกว่าคนก่อเหตุคือหลานชายอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตัวลุงเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมากับมือหลังจากที่พ่อแม่ของหลานเนี่ยแยกทางกัน
ก่อนเกิดเหตุหลานชายมันไปเสพยาเสพติดค่ะ
แล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งเสร็จปุ๊บ
ระบายความคลั่งด้วยการจุดไฟเผาบ้านของลุง
แต่ลุงพยายามเข้าไปดับไฟกลับถูกหลานชาย
วิ่งเข้ามาต่อยจนปากแตกค่ะ
คนเก็บหาขยะขายเลี้ยงมันประจำแล้วครับขาดยา คนขาดยามันทำอะไรก็ได้ มันตีผมหลายครั้งแล้วไม่เชื่อกับความผู้ใหญ่
ตีลุงนะหลังจากที่ไปเสพยาเสพติดแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุ

เบื้องต้นผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่าเครียด

ผู้ก่อเหตุบอกว่าเครียดเรื่องแฟนสาวกำลังตั้งท้อง
แล้วฝ่ายหญิงกดดันให้พาไปหาพ่อแม่

ซึ่งตัวเขาเองพยายามที่จะไปบอกทั้งพ่อทั้งแม่

แต่กลับถูกพ่อกับแม่ปฏิเสธ
ส่วนอีกคนนึงเราไปสอบถามเช่นเดียวกันผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อว่านายตังกอยนาพันธ์บอกว่าที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุเกิดอาการหลอนเกิดอาการคลุ้มคลั่งหลายต่อหลายครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็เคยนะเคยปีนหลังคาบ้าน
แล้วบอกว่าจะฆ่าตัวตายจะทำร้ายตัวเอง
แล้วมาก่อเหตุครั้งนี้อีกก็คือจุดไฟเผาบ้าน
แล้วก็ทำร้ายลุงจนได้รับบาดเจ็บ

สร้างความหวัดกลัวให้กับชาวบ้านในท้องที่เป็นอย่างมาก
จนตอนนี้ไม่มีใครที่จะอยากยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้แล้วอะค่ะ